ว่าข่าวที่น้ำแข็งจะเล่าก่อนต่อไปเนี่ยนะ

ลูกสี่สิบกว่าแม่เจ็ดสิบกว่า
ลูกน่ะทำร้ายแม่ตลอดเลยเหมือนกัน
เพราะอะไรล่ะลูกอะทุบตีคือ เมาเหล้าอะคุณผู้ชม แล้วคนเป็นแม่
ต่อให้ลูกจะเป็นยังไงลูกจะดีจะชั่วแม่ก็รัก

ไปดูนะลูกทำแม่ขนาดนี้แม่ก็รักลูกมากจริงค่ะ

โอ๊ยตาย

คุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบเหรอทำไมมันเงียบเหรอ
คุณผู้ชมลองมองในแว่นของเพื่อนบ้านที่แบบแอบฟังสิ
เสียงที่มันเล็ดลอดออกมาได้ยินใช่ไหมเห็นภาพใช่ไหม
คือลูกแบบฟาดแม่ตีแม่แบบนี้

ช่วยด้วย ไอ้เสียงที่แม่ต้องร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยจากน้ำมือของลูกที่ตีแม่เนี่ยนะ

คือพี่เบิร์ตเขาบอกว่าไงนะถ้าสมมุติเกิดว่าลูกด่าแม่ปากจะเท่ารูเข็ม
แล้วถ้าเกิดว่าลูกตีพ่อตีแม่มือจะใหญ่เท่าใบลานใช่ไหม
อันนี้คือที่เขาเคยบอกกันมาแบบนี้ใช่ไหม
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลูกเมา ลูกเมาแล้วก็ทำร้ายแม่
นานนานเมาทีเหรอหรือ โอ้ย
นานๆเมาถี่เลยค่ะไม่ใช่นานๆเมาที
นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ลูกอายุ สี่สิบสี่ ปี เมาเหล้าล็อกคอทุบตีแม่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว
ลุกยืนช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นยังจะไม่ไหวเลย
จะเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนไปลุกหนีวิ่งหนีลูก
นี่ชาวบ้านไปช่วยห้ามแล้วนะก็ยังไม่หยุดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนทุ่งมั่ง
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรนะคะ
แล้วพอเรื่องไปถึงหูตำรวจป๊าบ
ตำรวจสพเมืองอุดรไปถึง
มีร่องรอยถูกทุบตีที่แขนสองข้างที่ต้นคอด้วย
นี่ค่ะตอนไปเจอแล้วกำลังเก็บข้าวของรอ
รอให้ลูกอีกคนนึงเนี่ยลูกสาวมารับไปอยู่ต่างจังหวัดหน่อย
นี่สภาพของคุณยายนะตอนที่เราไปเจอ
แล้วลูกชายที่ทำร้ายเนี่ยชื่อว่านายนิด
ในนิดต้องใช้ชื่อสมมุตินี่ตอนคุณยายถกแขนเสื้อให้ดูเห็นไหม

มันไม่ใช่แค่เงานะไม่ใช่เงาต้นไม้นะคุณผู้ชม
จ้ำม่วงนั่นน่ะเป็นรอยที่โดนลูกทุบตี
นี่ตอนตำรวจไปถึงนะลูกชายแอบอยู่ที่บ้านอีกหลัง

นี่ตำรวจเตรียมไม้งามมาเลยนะ กะว่าถ้าเจอไอ้นิดเนี่ยจะได้ล็อกเลย ใช่ เรียกอยู่นิดนิดอยู่ข้างในหรือเปล่าออกมาออกมานี่ไม่ออกค่ะ หลัง อืม
จากนั้นแม่บอกตำรวจว่าไงรู้ไหม
คุณตำรวจคุณตำรวจกลับไปเถอะ ยายอะไม่อยากแจ้งความอะไรยายไม่เป็นอะไรมากหรอก อะทำไมอะคุณยายตัวม่วงตัวเขียวขนาดนี้โอ้ยายไม่อยากให้ลูกยายติดคุกอะคุณตำรวจกลับไปเถอะนะนะยายขอร้อง อ้าว นี่
คือคุณแม่เนี่ยคุณผู้ชมคุณแม่ท่านนี้นะเขาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็เป็นแม่ค้าขายลอดช่อง
ส่วนนิดที่ทำร้ายแม่เป็นลูกคนเล็ก ส่วนลูกคนอื่นของคุณแม่เนี่ยย้ายไปมีมีครอบครัวที่อื่นกันหมดละ อืม ค่ะ
นิดนี่แหละจริงก็ช่วยแม่ทำลอดช่องนะช่วยทำขายอยู่ตลอดแต่ติดอย่างเดียวติดเหล้า
ชอบดื่มเหล้าเหลือเกินเมาทีไรก็ทำร้ายแม่มาเสมอเลย จนต้องแยกบ้านกันอยู่ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ย ไม่ได้ทุบตีแค่แม่เคยทุบตีพ่อมาแล้ว ล็อกคอขู่ฆ่าพ่อพ่อทนไม่ไหวทำยังไง
พ่อเนี่ยย้ายออกไปเลยไปอยู่กับลูกคนอื่นก่อนจะไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ตายแล้ว แล้วเนี่ยคนที่ต้องมารับ คือใครอะแม่ ใช่ค่ะ โอ้ มารับเคราะห์ต่อนะ
นิดก็ทำร้ายแม่ไงแล้วเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนิดนะนะทำร้ายแม่เกือบทุกวันแหละแต่ถามว่านิดไปตีคนอื่นไหมคนในหมู่บ้านไปต่อยคนอื่นไหมไม่มี
ไม่มีใครโดนทำร้ายเลยนอกจากแม่เพื่อนบ้านบอกเลยคุณตำรวจจริงนะผมอยากให้เอานิดไปบำบัดเรื่องติดเหล้าได้ไหม
เพราะว่าอยู่แบบนี้ไม่รู้ว่าจะโดนแค่ตีหรือเปล่ากลัววันหนึ่งแม่นิดจะตายเอาแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยผมอะเป็นเพื่อนบ้านอยู่ไปก็กลัววันนี้ทำร้ายแม่
แต่วันหน้าล่ะมันจะไม่ใช่แค่แม่มันจะเป็นคนในชุมชนด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็อยากฝากตำรวจแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตำรวจเขาบอกว่าต้องมีเจ้าทุกข์ถูกไหมต้อง มีเจ้าทุกข์ไปร้องในเมื่อแม่บอกแม่ ไม่เอาเรื่องลูกอะจะทำยังไงดีอะ อืมใช่ อืม ครับ โอ้โหดูแล้วปวดใจจริงๆนะจังหวะ แบบ ค่ะ อืม